สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งครับ
ถ้าอยากได้แล้วก็แอดไลน์มาเลยที่ไลน์แอดไทยรัฐทีวี
แล้วก็ตอบคำถามครับคุณผู้ชมกับคำถามที่ว่าอยากเห็นความพิเศษอะไร
ในรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเรา
อย่าลืมนะฮะแฮชแท็กหรือว่าสี่เหลี่ยมเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้แหละ
วันนี้กลางสัปดาห์แล้ววันพุธแล้วยังมีเวลา
เพราะว่าทุกความเห็นทุกข้อความของผู้ชมเนี่ยมีประโยชน์ต่อใจของเรา
สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยก็ทำด้วยความเต็มที่และตั้งใจ
แต่เราไม่รู้ไงว่าคุณผู้ชมอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม
ส่งข้อความมาพูดคุยกันมาบอกความต้องการของคุณผู้ชมนะ
ลี่ยมไม่ได้นะ
ไอ้ตัวแฮชแท็กนะพิมพ์ให้ถูกนะคุณผู้ชมนะ
มาลุ้นกันวันศุกร์นี้ใครจะได้รับรางวัลนี้ไปค่ะ
ต้องครับเอาวันนี้นะฮะไปติดตามเรื่องราวกันหน่อยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ใครที่ลงทะเบียนแล้วมันไม่ผ่าน
มันขึ้นข้อความหลายสิ่งหลายอย่างถามว่าจะแก้ยังไง

เรื่องของเรื่องฮะคนที่ลงทะเบียนแล้วมันไม่ผ่านอะ
มันขึ้นแบบว่าข้อความมาในลักษณะแบบนี้เป็นไหม
เขาบอกว่าลงทะเบียนผ่านแล้วแต่มันไม่สมบูรณ์

อย่างเช่นตามภาพเลยนะฮะ
ผู้ลงทะเบียนเป็นพระพิสุสามเณรแม่ชีอะไรอย่างนี้
หรือไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน
หรือว่าสถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง
มีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายไปต่างประเทศ
จำหน่ายจ่ายแจกอะไรก็ว่ากันไป

หรือผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี

ไม่ถูกต้องโอ้โหมันเยอะแยะไปหมด
แล้วก็มีผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลสมรสที่ไม่ถูก
เอาง่ายข้อมูลมันไม่ตรงกับความเป็นจริงในปัจจุบัน

นั่นแหละครับถามว่าจะแก้ไขยังไงดี
กรณีดังกล่าวตามที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

หนึ่งเลยนะฮะผู้ลงทะเบียนสามารถไปตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่
ที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขต
หากลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนก็จะต้องติดต่อแก้ไข
ณหน่วยงานรับลงทะเบียนเอาไว้เท่านั้นนะครับ

แล้วค่อยไปยังหน่วยงานที่คุณไปลงทะเบียนเอาไว้
อย่างที่สองฮะผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
หรือตรวจสอบผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทุกหน่วยงานได้เลยครับ อ่า

นะคะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานทำงานประจำมีประกันสังคมแล้วก็ต้องจ่ายเงินตามมาตราสามสิบ
ตอนนี้มีข่าวดีคือว่าเขาจะปรับลดเงินเนี่ยในการเก็บสะสมลดน้อยลงจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือครึ่งเดียวจ้า
มันก็ทำให้เราพอมีเงินใช้เพิ่มมากขึ้น
มาดูกันนะคะเพราะว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็มีมติให้ปรับลดเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นเวลาสามเดือนนะคะเริ่มตุลาคมถึงธันวาคมนี้ค่ะ
โดยลดอัตราเงินสมทบฝ่ายนายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จากปกติร้อยละห้าเหลือ
ส่วนรัฐบาลก็สมทบเท่าเดิมร้อยละ
สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ก็คือกลุ่มที่ทำงานของตัวเองเนี่ยนะคะ แล้วก็มาร่วมในประกันสังคม
ก็ปรับลดเงินสมทบเหมือนกันจากเดิมเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เป็นเดือนละเพียง สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น
ถูกต้องค่ะก็เป็นระยะเวลาสามเดือนเหมือนกันนะคะ
ซึ่งก็จะทำให้กองทุนประกันสังคมนั้นสามารถจัดเก็บเงินสมทบได้ลดลง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเป็นการบรรเทาภาระนายจ้างและผู้ประกันตน
สอดคล้องกับค่าครองชีพและเศรษฐกิจที่มันปรับเปลี่ยนไปในช่วงนี้
เพราะบางคนยังไม่ฟื้นจากโควิดเลยไงจริงนะคะก็คงต้องปรับไปตามสถานการณ์

มาเนี่ยฮะคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องของโควิดกันบ้างดีกว่าไหม
ครับล่าสุดเนี่ยเขาประกาศลดระดับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะครับ ราชกิจจานุเบกษาครับเขาออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขครับ
ลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูลครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
เขาได้ยกเลิกโรคโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตรายที่คนไทยเนี่ยโหต้องเผชิญมาอย่างยาวนาน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภานู่นนะฮะปี หกสาม ตอนนี้ฮะลดระดับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังแล้ว
คือตอนแรกเนี่ยเป็นโรคที่ติดต่ออันตรายตอนนี้ย้ายมาเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง
ใช่ครับ แล้วก็มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับเพื่อไม่ใ
เพื่อให้มาตรการทางกฎหมายเนี่ยสอดคล้องกับการผ่อนคลายตามมาตรการ ต่างๆด้วยนะครับ เนี่ย อ๋อ อืม
แต่ว่าถึงจะลดยังไงเนี่ยก็ยังให้ทุกคนเนี่ยใส่แมสแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยจะดีกว่านะครับ
ก็คือให้มันสอดคล้องกับมาตรการต่างที่เขาจะออกมาต่อจากนี้
อย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวต่างชาติเขาจะได้มาเที่ยวบ้านเราได้ง่ายขึ้น
นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องลดระดับแบบนี้แต่มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้พวกเราไม่ต้องกลัวโควิดแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะยังคงต้องเฝ้าระวังไงดูกันต่อไปนะคะ
บางคนผมไม่ได้กลัวหรอกโควิดอะเวลาติดโควิดแล้วไม่ได้กลัวว่าโควิดจะทำให้ตายหรอก
แต่ว่า จะตายเพราะไทม์ไลน์นี่แน่ โอ้ไปไหนมาไหนนี่รู้หมดเลย
ตอนนี้ไม่ต้องเช็คแล้วนะไทม์ไลน์เนี่ย เบาใจแล้วใช่ไหม
ไหนก็พูดเรื่องโควิดมันมีข่าวปลอมออกมา
เขาบอกว่าคนที่ไปฉีดวัคซีนโควิดแล้วจะไปบริจาคเลือด
ปรากฏว่าเลือดมันสีดำคล้ำมันใช้ไม่ได้มันจริงหรือเปล่า

เพราะหลายคนเขาก็ต้องการจะไปบริจาคเลือดถูกไหม

เพราะฉะนั้นนะครับไปดูกันหน่อยว่าเลือดของผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ที่บอกว่าสีมันดำคล้ำมากผิดปกติเนี่ยมันใช้บริจาคได้หรือไม่
ทางสภากาชาติฮะไปตรวจสอบข้อมูลแล้วออกมาชี้แจงว่า
ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อหรืออะไรก็ตาม
แน่นอนฮะร่างกายจะเปลี่ยนไอ้วัคซีนนี้มาเป็นภูมิคุ้มกันถูกไหม
แล้วไอ้ที่บอกว่าเลือดที่บริจาคออกมาเนี่ยที่มันไหลมาตามเส้นลงไปในถุง
ที่บอกว่าเป็นสีดำคล้ำไม่เกี่ยวเพราะว่าไอ้เลือดที่ทางสภากาชาติ
เจ้าหน้าที่เขาเจาะออกมาเนี่ยมันเป็นการเจาะเอาเลือดจากเลือดเส้นเลือดดำ
มันจะมีสีแดงคล้ำมันไม่ถึงกับดำปิดปีหรอก
ก็เป็นแดงเข้มนั่นแหละ
มันเป็นปกติอยู่แล้วของทุก คน เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อข่าวนี้ค่ะ เออ
ที่บอกว่าสีดำคล้ำบริจาคไม่ได้ไม่จริง
เพราะฉะนั้นอย่าได้แชร์

ใช้ได้สบายเป็นเลือดดีตอนแรกก็คิดว่าเรามันมีแต่เลือดไม่ดีหรือเปล่า

เป็นคนที่เลือดดีไม่ใช่เลือดเสียหรือว่าเลือด
ถึงแม้ว่าจะเที่ยวมาเยอะแต่ก็คือยังดีอยู่
ถึงเที่ยวสวนสนุกอะไรเงี้ย เออม้าหมุน โอ้

คุณปลอดภัยได้ทำความดีด้วย
เอาเราแจ้งข่าวสำคัญสำคัญกันไปแล้ว

สาวนะที่นั่งรถสาธารณะอย่างรถตู้บางคน
เนี่ยนะคะเขาก็กลัวอันตรายบางทีโดนลวนลามไง
มีสาวคนนึงค่ะเธอนั่งชิดด้านในรถตู้
แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายลักษณะแต่งกายคล้ายกับคนในเครื่องแบบมาลวนลามเธอ
จากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะจับตัวชายคนนี้ได้หรือไม่
ทำผิดจริงหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
มาดูผู้ชายที่ว่าแต่งกลายคล้ายคนในเครื่องแบบ

ลักษณะแบบนี้หัวหัวเกลียนถ้าพูดแบบภาษาเข้าใจกันอะเนาะ
แล้วเสื้อที่เขาใส่ด้านหลังมีข้อความบอกสืบสวนนครบานด้วย
นี่ด้านหลังเขียนไว้แบบนี้
เราก็ไม่รู้ว่าเสื้อจริงเสื้อปลอมยังไงถูกไหม
แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้เสียหายที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
เราก็ต้องจดจำรูปภัณฑ์สันธารด้วยก่อนแหละ
ซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์นะคะที่บอกว่าญาติเนี่ยถูกลวนลาม
ซึ่งหลานสาวของเธอนั่งเบาะหลังสุดริมกระจกอืม

นะคะแล้วผู้ชายหัวเกลียนที่ว่าด้วยนะ
ลักษณะก็คือแต่งตัวคล้ายกับตำรวจมานั่งข้าง
พอเริ่มออกรถเดินทางไป เขาก็หลับไง หลานสาวก็หลับไงอืม เออ
แต่พอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็คือตอนที่มือของผู้ชายคนนี้ล้วงเข้าไปในเสื้อ
คลำบริเวณใต้หน้าอกไงแล้วพอผู้หญิงคนนั้นคนเสียหายเขารู้สึกตัวขึ้นมา
ผู้ชายคนที่มานั่งอยู่ข้างทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วตัวผู้หญิงเขายังไงบ้าง เขาก็กลัวไงเขาก็แบบไม่กล้าเสียงดัง
เพราะกลัวว่าผู้ชายที่นั่งข้างจะมีอาวุธหรือจะทำร้ายเธอไง
เธอก็แบบกระวนกระวายแล้วเอาไงดีเลยทักแชทมาหาญาติคนที่เขาโพสต์นี่แหละนะคะ
แล้วจากนั้นก็มีการประสานบอกคนขับรถตู้แล้วให้คนขับรถตู้เนี่ยจอดรถ
จากนั้นก็เรียกน้องผู้หญิงคนเสียหายไปนั่งด้านหน้าซะเลย
เห็นบอกว่าตอนจอดรถเนี่ยนะฮะคนขับรถตู้เขาก็ตะโกนไปบอกด้านหลังนะ
พูดไปตอนแรกไม่ยอมขยับฮะต้องพูดย้ำอยู่สองครั้งสามครั้ง
เขาถึงยอมลุกขยับแบบนี้ ก็นั่นน่ะสิดูอิดออดดูไม่ยอมยังไงก็ไม่รู้
แล้วไม่ใช่แค่นั้นหลังจากที่น้องเนี่ยเขาแจ้งไปทางญาติแล้วญาติก็ พยายามประสานตำรวจให้มาช่วยดักรอด้วยนะ
แล้วก็ส่งเบอร์หลานสาวให้กับตำรวจได้โทรศัพท์คุยถึงรายละเอียด
จากนั้นหลานสาวนี่นะน้องผู้หญิงคนนี้ก็ส่งมือถือให้กับคนขับรถแล้วบอกพิกัดคือให้ข้อมูลต่อกันไปทอดประสานกันหลายฝ่าย
เหมือนกับว่าคนขับเขากำลังโทรคุยกับตำรวจ

แต่เหมือนตำรวจเข้าใจผิดอะ
ก็นั่นน่ะสิคะนะคะสุดท้ายยังไงคะคนขับรถเนี่ยขับไปถึงจุดมอเตอร์เวย์ เขาก็เลยจอดรถที่ตรงสอนอทางหลวงหนึ่งกองบังคับการ อืม

แล้วผู้ชายคนที่ว่าเกาะเหตุเนี่ยก็หลบหนีเข้าห้องน้ำแล้วก็หายไปเลย

ไม่รู้ลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะทีนี้ผู้ที่เขาโพสต์เรื่องนี้เขาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุนะหลานสาวเนี่ยยังไม่ได้แจ้งความนะเพราะว่าอยู่ระหว่างหารือกันอยู่
แต่ตัวเธอเนี่ยนะคิดว่าคนที่สวมเสื้อคล้ายตำรวจเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจปลอม
ก็เลยอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับสาวๆเนาะ หรือว่าคนที่เดินทางคนเดียวแบบนี้ค่ะอาจจะเสี่ยงอันตรายนะคะ อืม
ถ้าหากว่าเป็นคนมิจฉาชีพจริงก็คงจะต้องเอาเรื่องแล้วถ้ายิ่งเป็นตำรวจจริงแล้วก็ก็ต้องจัดการด้วยเหมือนกันนะคะ
แบบนี้เคยเห็นบ่อยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าบางทีนะผู้ประกอบการหรือคนขับบางทีต้องช่วยนะช่วยยังไงรู้ไหม ให้ผู้หญิงเขานั่งกับผู้หญิงไปเลย
หรือผู้ชายก็ขยับขยับมาอยู่ในแถวเดียวกับผู้ชายไปเลยเป็นไปได้ไหม
มันก็น่าจะได้แต่ในภาคปฏิบัติเนี่ยบางทีเนี่ยเกิดผู้หญิงมาคนเดียวอะทั้งรถผู้ชายทำไง
มันทำยากใช่ไหมก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลเนาะ
ใช่ค่ะหรือมีที่นั่งพิเศษเฉพาะผู้หญิงเลยไปเลยแบบนั้นนะคะ
ไปดูงานแต่งกันบ้างปกติเนี่ยงานแต่งมันก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
แต่ว่างานแต่งนี้สุดช้ำครับพี่ๆเพราะว่าโจรนะฮะเขาบุกเข้ามาแล้วก็ขโมยสินสอดไปเกลี้ยงเลยครับ
เขานำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะตอนนี้เหตุการณ์มันเป็นยังไง
เล่าหน่อยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับ
เกิดขึ้นที่ตำบลราตาปัญญังอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีนะฮะ
คือเขาจัดงานแต่งอยู่ดี
แต่ปรากฏว่ามีคนร้ายครับ
เขาเข้าไปขโมยเงินงานแต่งของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ก็เลยทำให้แม่เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเนี่ยเป็นลมหมดสติ

อันนี้คือเจ้าบ่าวเรามาฟังหน่อยเจ้าบ่าวเขาว่ายังไงบ้าง
เจ้าบ่าวครับชื่อนายซาเพียนมะแซนะ
คือเขาบอกว่าภายในงานเนี่ยคนเยอะมาก
แล้วตอนนั้นเองเขาไปดูเรื่องของระบบจอดรถอยู่
คือคนมาเยอะเนอะเขาก็ต้องระบายรถนะฮะ
แล้วก็รับแขกที่มางานด้วย
จังหวะนั้นเองครับพี่สาว
พี่สาวเดินมาบอกว่าเฮ้ย เงินแล้วก็โทรศัพท์ของพี่อะ
หายไป ลองโทรเข้าไปหน่อย ครับ
ปรากฏว่าโทรติดแต่ โดนตัดสาย เออ อ้าว
แล้ว สุดท้ายยังไง นาน แล้วปิดเครื่องหนีไป เลย

ทางด้านเจ้าสาวและแม่เจ้าสาวรู้เรื่องนี้เฮ้ย

ไปดูหน่อยไปดูชั้นสองหน่อย
ไปดูกระป๋องเก็บเงินเป็นกระป๋องสีขนาดห้าลิตร

ใช่ ขึ้นไปดูหน่อยสิโดนไหม

มีมีแววไม่ไม่เป็นไรนะพอ เข้าไป อา
อ้าว ฝ้าฮะฝ้าข้างบนน่ะร่วงลงมา
แตกกระจาย แตกกระจายแล้วกระป๋องหายไปด้วย
นี่ไง ก็คือโจรเนี่ยเข้ามาจากฝ้า

ทำแบบนี้เนี่ยครับเจ้าสาวก็โอ้ยเป็นลมเลยเงินมันเยอะ

และสุดท้ายตำรวจได้สอบปากคำพยาน
แล้วก็เร่งติดตามตัวคนร้ายอย่างเต็มที่ครับ
เรื่องต้นตอนนี้พบตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อีกงานแต่งหนึ่ง
หวังว่าจะสมหวังเป็นงานแต่งที่ดี
สุดท้ายทั้งบ่าวสาวโดนเท

คนจัดงานเทงานแต่งครับ

นี่แม่ค้าร้านอาหารชื่อดัง
เจ๊มิ้งโคตรยำบางบ่อ

มาขอแชร์ประสบการณ์งานแต่งแย่ในงานของเธอ
ทั้งที่จ่ายเงินค่าจัดงานไปแล้วเท่าไหร่รู้ไหม
แสนบาทโอ้โหเยอะนั่นน่ะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรประการ
ซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือเรือนหอแหละครับ
ไปเจอกับคุณมิ้งเจ้าสาวเจ้าของโพสต์ รวมไปถึงเจ้าบ่าวก็คือ ค่ะ

เปิดใจกับทีมข่าวว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
เขาว่าบอกเลยนะตกลงกันแล้วว่าจะจัดงานแต่ง
แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้ไปใช้บริการกับบริษัทแห่งหนึ่ง
คือตอนแรกก็ไม่ได้ว่าตัดสินใจจะเอาบริษัทนี้เลยนะ

ไว้เนื้อเชื่อใจได้หรือไม่

มีแบบแบ็คดอปมีของขบวนขันหมากมากมายครบถ้วน
แล้วเขาบอกว่ามีแพ็คเกจให้เลือกสรร

จัดมาเลยแพ็คเกจสูงสุด
ในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท
ค่ะ ก็คือชุดนี้แหละมีอะไรบ้างรายละเอียด สองแสนห้าหมื่น

ถูกต้องครับแล้วเขามีการเสนอทางเลือกเพิ่มอีกนะ

แต่งหน้าใช่ไหมเจ้าสาวต้องแต่งหน้าใช่ไหม สวย

ราคาช่างแต่งหน้าไม่ธรรมดาอยู่ที่เจ็ดหมื่น

นั่นไงเขาบอกว่าเนี่ยคนจัดอะบอกว่า

ช่างแต่งหน้าคนดังมาแต่งหน้าเจ้าสาวให้ได้

จริงน้องฉัดเนี่ยเขาค่าตัวแพงนะ โอ้แพงค่ะแล้วอย่างนี้ไม่เอาได้ไงก็เอาสิ
ตามนั้นแหละครับและเมื่อถึงวันจริง ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้นี่นะ
ใช่นะช่วงเช้ามันเริ่มแต่ช่วงเช้าแล้ว
ตอนเช้างานเช้ามีเพียงผ้าม่านกับดอกไม้เทียม ไอ้ดอกไม้ปลอมนี่แหละ
ยังอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมอาหารก็ไม่มีเครื่องดื่มก็ไม่มา
เครื่องเสียงก็ไม่เห็นเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลย
รู้ไหมช่วงเช้าญาติญาติต้องช่วยกันไปซื้อหาอาหาร
เพื่อมาให้กับทางพระท่านมาถวายพระท่าน
เงินก็จ่ายออร์แกไนท์ไปแล้วแถมต้องมาทำเองอีก
โอ้โหแค่ช่วงเช้าก็แย่แล้วนะช่วงเย็นหนักเลย
เขาบอกว่าช่วงเย็นไม่มีการจัดงานไม่มีโต๊ะจีนไม่มีดนตรี
ส่วนไอ้พวกงานจัดคิวช่างภาพอะไรต่าง
ก็มานะแต่ก็บอกว่าอ้าวก็โดนหลอกมาเหมือนกัน
แล้วยังไงล่ะบอกว่าเบิกเงินเนี่ยนะคนจัดงานเขาเบิกเงิน
ในการจัดงานไปแล้วประมาณสามแสนกว่าบาท
ประมาณสัก สามแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาท
แหมละเอียดยิบ โอ้โห ดูสิครับ ค่ะ
แล้วคนที่เป็นเจ้าสาวจะเสียใจขนาดไหน
เนี่ยไปลองฟังดูเพราะว่าเรามีสัมภาษณ์คุณมิ้งเจ้าสาวมา
ไปฟังเสียงของเธอแล้วไปดูความรู้สึกของเธอว่ารู้สึกเสียใจขนาดไหนครับ
ค่ะ ถ้าให้หนูแบบมันมาชดเชยความรู้สึกของหนูก็คือ หนูอยากแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจัดงานแต่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คือวันนั้นหนูเพิ่งมารู้คือคือหนูมารู้เสร็จปุ๊บภายในสามวันหนูจองงานแต่งเลยอะพี่

บ่าวสาวคู่นี้ก็ฟังแล้วน่าเห็นใจนั่นคือในมุมของบ่าวสาวนะ
ไปฟังอีกมุมหนึ่งบ้างก็คือผู้จัดงานกันเลยไหม

ทีมข่าวของเราได้โทรไปพูดคุยกับผู้รับจัดงานแต่งดังกล่าวแล้วนะ

ที่ประสานงานมาดูแลในด้านต่างแต่อย่างนี้ผู้จัดเขาบอกว่า
ไม่ได้เทไม่ได้ทิ้งลูกค้างานก็ยังจัดได้สำเร็จ
แต่อาจไม่ได้ตามข้อตกลงเอาไว้ในบางส่วน
เขาบอกอย่างนั้นนะอืม

ยังไงซะจะขอแสดงความรับผิดชอบแน่นอน
แล้วก็เตรียมชดใช้ค่าเสียหายและเยียวยาลูกค้าต่อไป
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะเยียวยาแบบไหน

แต่งไปแล้วจะต้องจัดงานแต่งใหม่ให้เขาไหม
อีกรอบนึงให้เขาเหรอเพราะเขาก็บอกเมื่อกี้ว่า
ถ้าจะชดเชยก็คืออยากแต่งอีกรอบหนึ่ง
ให้มันแบบสมกับที่เขาจ่ายเงินไป
ถูกต้องก็ต้องเจรจากันดูนะคะ

เขาไปดีแล้วคุณคุณเตรียมยัง

ต่อไป ตอบดิฉันก่อน
เอาไว้ตอบแล้วกันมาดูเรื่องปวดหัวเรื่องนี้
เจ้าของบ้านปล่อยบ้านให้เช่า
แต่สุดท้ายมาเจอสภาพที่ผู้เช่าปล่อยไว้แบบนี้
รับไม่ไหวจริงค่ะ

ตอนนี้คนเช่าไม่รู้ไปไหน
ทิ้งบ้านร้างแล้วก็ทิ้งขยะให้บ้านเนี่ยรกไปหมดเลย
เข้าไปในบ้านนี้รู้เรื่องเลย

เจ้าสองตัวนั่งตาสลอนรอความช่วยเหลือ
มีน้องหมาลาบาดอร์อยู่ในนั่นด้วยค่ะ อุ้ยน่าสงสารน้องก็น้องสภาพอิดโรยแล้วอะค่ะคุณ นี่ดูดิ
อย่าบอกนะทิ้งหมาสองตัวเอาไว้ด้วย
ทิ้งหมาด้วยทิ้งบ้านด้วยอะ ดูหมาจะเห่ายังไม่มีแรงเลยอะโอ้โ ห
เอาไปถามเจ้าของบ้านค่ะคุณคณิตถากลิ่นพิพัฒน์อายุสี่สิบสี่ปีนะคะเขาเป็น เจ้าของบ้านหลัง นี้แหละค่ะ เขา บอกว่าเขาจะ จัดการ ให้เมื่อวันที่
ให้เช่าอยู่ในพื้นที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะ
ลักษณะบ้านเป็นบ้านแฝดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำส่วนผู้เช่าเนี่ยเป็นสองสามี
เป็นสามีภรรยากันสามีเป็นต่างชาติเนาะภรรยาเป็นคนไทย
มาขอเช่าบ้านตั้งแต่เดือนมีนาคม ค่ะ และทำสัญญา เช่าปีต่อ ปี เขา เกิด ทำ อ่างล้างหน้าก่อน
ราคาเช่าเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาท ก็มีการเก็บค่ามัดจำเอาไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ
แต่พออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยคุณคณิตถาบอกจ่ายค่าเช่าช้าทุกเดือนเลย
ติดต่อผู้เช่าไม่ได้ยังไงล่ะทีนี้
คนคณิตถาก็เลยตัดสินใจเดินทางไปบ้านเช่าในวันที่สิบหกกันยายน
ไปถึงแล้วเห็นสภาพแบบนี้คุณ
ถ้าเป็นบ้านคุณคุณรู้สึกยังไงคะ?

ทั้งตกใจทั้งโมโหทั้งเสียใจ
โอ้โหไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยอะ

แล้วที่น่าเห็นใจไปกว่านั้นนะคะคือเข้าของเสียหายมันซ่อมได้
แต่ทิ้งหมาเอาไว้ด้วยอะพันลาบราดอร์ตัวผู้ตัวเมีย

แล้วตอนนี้คุณก็ยังดีที่ว่าเพื่อนบ้านเขารับน้องหมาไปเลี้ยงดู

แต่บ้านตอนนี้ใครจะรับผิดชอบก่อน

ค่าเช่าที่ได้ไปก็ไม่คุ้มแล้วบ้านเสียหายขนาดนี้
จริงค่ะเขาก็อยากจะฝากบอกไปถึงผู้เช่าหรอกนะว่า
ถ้าเป็นบ้านคุณแล้วปล่อยให้เช่าแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้

อยากให้นึกหัวอกถึงคนที่เป็นเจ้าของบ้านบ้าง

ในเมื่อเป็นข่าวเป็นคราวแบบนี้แล้วมารับผิดชอบนะ
แล้วก็มาชี้แจงได้นะเกิดคุณไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนี
ยังไงคุณก็มาบอกกับเราได้เราก็ยินดีเป็นสื่อกลางนะคะ

ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็เศร้าใจเหมือนกัน

ไปดูความน่ารักของสามีหน่อย
คือเห็นภรรยาทำงานเหนื่อยเลยยกกับข้าวมาให้
แต่กับข้าวที่ว่าคืออะไรไปดูครับ
มาเอาข้าวมาให้
มาเป็นชุดเลย แล้ว เอามาให้แล้ว
แล้วคุณภรรยามองนิ่งไปพักนึง
แล้วคิดในใจ

เจ้าเข้า เจ้าเข้าเลย
เพราะว่าจัดสำหรับมาให้แบบถวายกับเจ้าที่เจ้าทาง
เออถ้ามีทูบนะใช่เลย
มาถ้วยเล็กแบบนี้ให้ใครกินเอ่ย
เออนี่นะแหมเมียนะครับไม่ใช่เจ้าที่

หมายถึงว่าขยี้ซักผ้าแหละ
ครับนี่ต้องขยี้อย่างนี้แต่เรื่องของเรื่องเนี่ย
มาแบบนี้ผมว่านะในมุมหนึ่งก็กินง่ายดีนะ

ละนิดทีละหน่อยได้กินหลายอย่าง ไม่ดีตรงไหน

บางทีมีดอกไม้ทูบเทียนไปด้วยเลย

มาดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะเป็นคลิปในจังหวะที่ตัวผู้ชายกำลังถ่ายแฟน
โอ้โหบอกเลยว่าเวลาถ่ายเนี่ยนะครับยิ่งถ้าถ่ายเป็นวีดีโอด้วยแล้วก็
มันบันทึกหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงและคำพูดครับ
เฮ้ยมันเป็นความรู้สึก ความรักความห่วงใยที่มีต่อตัวเธอ
ใช่หรือเปล่าใช่ความรักความห่วงใยหรือเปล่า หัวฟาด
มีบางอย่างที่เราพูดออกอากาศไม่ได้
ซึ่งก็คงจะดีใจแหละ ว่ารอด ใช่ไหม ดีใจรอดโถรอดเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้า ดีใจ

ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้นะฮะคุณอันทูอันครับ

อยากจะพาคุณผู้ชมไปหาอร่อยทานกันหน่อยนะคะ
เป็นเมนูแกงกะหรี่อยู่ที่ย่านอารีค่ะ
จะอร่อยขนาดไหนไปติดตามช่วงสบัดรอบกรุง

คุณชนะคุณจูด้ง
เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากจะพาไปกินกันตอนนี้เลยเนาะ

ร้านนี้นะคะเป็นร้านข้าวแกงกะหรี่
ร้านลับที่มีชื่อว่าเซ็นเรือคุข้าวแกงกะหรี่

เขตพญาไทยกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ

บอกเลยว่าร้านนี้เขามีความโดดเด่นตรงที่น้ำแกงกะหรี่นี่แหละ
ที่มีความเข้มข้นหอมเครื่องเทศแบบสุดเลย
ส่วนรสชาติเนี่ยก็อร่อยเผ็ดร้อนกำลังดีตามฉบับของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแท้นะ

เสิร์ฟมาพร้อมกับหมูทอดชิ้นโตค่ะ
แล้วก็แป้งบางทานกันอิ่มเต็มคำแน่นอนนะ
แล้วจะบอกคุณผู้ชมนะว่าถ้าใครอยากจะทานแกงกะหรี่หน้าอื่น
ถ้าไม่ใช่หมูทอดทางร้านก็มีให้เลือกเยอะมากมาย
เห็นมีทั้งไก่มีทั้งกุ้งเผลอมีเนื้อด้วย
หลากหลายจริงนะมีผักดองให้ทานคู่กันด้วย
รสชาติกลมดีจริงเลยค่ะคุณชนะคุณจูด้ง
อะร้านนี้ย้ำอีกทีชื่อเซ็นเรียวคุข้าวแกงกะหรี่อยู่ซอยอารีกรุงเทพนะจ๊ะ
ชื่อแอคเคาน์กินคาบ บี เค เค ค่ะ

เงี้ย เป็นคนอย่างนี้คุณเนี่ยถ้าพูดถึงอาวุโสคุณเนี่ยมากสุด
คุณต้องดูแลน้องเข้าใจไหม

คุณรอจะโยนข่าวต่อไปแล้วใช่ไหมเอาเลยเอาเลยเอาเลย

ฝันของคุณชนะคืออะไรติดตามในช่วง สะกิดยิ้ม สะกิดยิ้ม เกิด
อะไรขึ้นคะมันเกิดอะไรขึ้น เอาไปใส่ทำไม เอาไปใส่ทำไม
คืออะไร ลูกใส่ใส่ทำไมมันแมสน่ะ มันไม่ใช่แมสกัน ไม่ใช่แมส เอาออกมันไม่ใช่แมส ไม่ใช่แมสเอาออกมา
มันไม่ดี ของแม่เอาออกมา มันไม่ใช่แมส อ่าไอ้เด้อ คือวันก่อนเนี่ยผมเห็นคุณชนะเนี่ยอ่านผิด
เป็นไอ้ที่อะไรใส่หน้ากากอนามัยเป็นผ้าอนามัย
ผมก็เลยหาข่าวนี้มาเพื่อคุณชนะโดยเฉพาะ
ผมเคยพูดไปผ่านหน้าจอหน้ากากผ้าอนามัย
คุณยังจำได้ จำได้แล้ววันนี้เป็นจริงแล้วนะฮะ
มันเป็นจริงมันมีจริงเหรอ มีจริงแล้วฮะ
แล้วเป็นแบบไหนคุณจูด้งไม่ไหลย้อนกลับหรือเปล่า

ไม่มีปีกแล้วเวลาที่คุณจามคุณรู้ไหมว่า
ละอองเนี่ยมันซึมซับไปได้เลย
คุณจะไม่รู้สึกเปียกเลยปากของคุณเนี่ย

เรามาอ่านเราต้องทดลองก่อน

ไอโดเอาออกมา

แล้วคือแม่ก็ไม่รู้จะอธิบายลูกยังไง

มันไม่ดีลูกของแม่เอาออกมา

ด้วยความที่ว่าเขาก็อาจจะไม่รู้
อย่างเราเนี่ยตอนเด็กมันก็ไม่มีอะไรไม่รู้หลายเรื่อง

ทุกอย่างที่เป็นเส้นผมก็เข้าใจว่าคือผม

ใช่แต่แต่พอเวลาเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย

ไม่ใช่ผมลูก แต่เป็นอย่างอื่น

เข้าใจผิดไงอย่างน้องคนนี้ก็อาจจะมีการเข้าใจผิด

ดูเหมือนจะ ยังสนุกอยู่เลย ก็ยังสนุกอยู่เลย

จากใช้ชื่อว่ากิฟต์สองเก้า
มีเรื่องเด็ดมันอยู่อีกไหม
สกิดยิ้มต่อไปไปดูเรื่องของทีมบ้าง

ครับ โอ้โห โอ้ยเป็นไงนี่ฮะ เฮ้ย ลูกไว้ลูกไว้ไม่ ด้วยช่วยกัน จะตกแล้วจะตกแล้ว

แก้วมังกรเออเพื่อมากินเพื่อมาทาน
พอดี ใช่แล้วจับคนที่สองได้ทัน แล้วอะ

มีคนที่สามก็น่าจะล่วง
ถูก เพราะฉะนั้นทีมนี้โหทีมเวิร์กมากนะฮะ
โอ้โหสุดยอดจริงเลย
อยากกินแก้วมังกรไปซื้อดีกว่า

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้
โอ้โหดูสิ ควันดำเลยค่ะ

ในคู่กัดสะบัดข่าว

พาไปกันที่เวเนซูเวล่าครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงกลั่นน้ำมัน
แต่โชคดีที่ควบคุมเพลิงไว้ได้ครับ

ผู้บันทึกครับเขาบันทึกไว้ได้ครับ
เผยให้เห็นกลุ่มควันสีดำขนาดใหญ่ครับ
ลอยขึ้นเหนือเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้
ทางตอนเหนือของเวเนซุเอลา
โดยมีเพลิงได้ลุกไหม้

ภายในโรงกลั่นครับตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ
จากนั้นอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา

ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ยังยังโชคดีนะที่ควบคุมเพลิงไว้ได้คุณจู

เขาใช้เวลาไม่นานแล้วก็สามารถควบคุมไว้ได้
ทั้งนี้เนี่ยรัฐมนตรีพลังงานเวเนซุเอลาครับ
เขาระบุว่าไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว
และโรงกลั่นน้ำมันยังคงเปิดดำเนินการได้ตามปกตินะครับ

โดยระหว่างเกิดเหตุนะครับทางการได้อพยพ
ผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวแล้ว
รวมทั้งคนงานออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วครับ
คือก็หวั่นเกรงนะเกิดมันลุกลามไปกว่านี้แล้วมันระเบิดต่อเนี่ยโอ้โห
ดูฮะ ถังน้ำมันนะคุณคิดดู คือไม่ใช่แค่ถังสิโลงเก็บน้ำมันเลยอะ เชื้อเพลิงอย่าง
จับยากนะใช่ค่ะแล้วก็ยังมีผลกระทบวงกว้างต่อประชาชนแถวนั้นด้วย
ยังไงเขาก็คงจะดูแลกันอย่างเต็มที่นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุการณ์โกลาหลในร้านสะดวกซื้อ
ยังไง งานนี้น้องหมีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเพื่อขโมยอะไรไปดูค่ะ
คุณชิสาแล้วที่นี่คือต่างประเทศเหรอ?

ทำไมหมาหน้าร้านสะดวกซื้อเขาตัวใหญ่จัง
ต่างประเทศมีหมีหน้าร้านสะดวกซื้ออย่างนี้เหรอ เออ
มันไม่ได้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแต่มันมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ
หมีแบบนี้หน้าตาอย่างเขาเรียกหมีกริสลี่

อาจจะไม่ค่อยคุ้นกับบ้านเราสักเท่าไหร่เนอะแต่ว่ามันเนี่ยนะบุกเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแห่งเนี้ยค่ะ

เออตอนแรกก็นึกว่าจะเอากล่องเดียวนะ

แล้วก่อนออกไปมันได้เอาขนมจีบสาระเป๋าด้วยไหม

อย่าเพิ่งเอาขนมจีบสาระเป๋าเลยจ่ายตังค์ก่อนไหม
จะไปกล้าเก็บตังค์ ถูกใช่ไหมคะมันก็เป็นเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่บ้านเขา
ไม่รู้จะรีบไปไหนเนี่ยสรุปจะขายไหม
ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยสรุปได้ขายหรือไม่ได้ขาย
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ขายของไหมคุณสองคนรู้จักใช่ไหม คุณเคย
มันก็อยู่ที่ว่าจะขายอะไรขายกับข้าวก็มี

ส่วนแม่ค้าที่นั่งอยู่ด้านหลังเขาก็จะขายของใช่ไหมล่ะ
จะเรียกลูกค้ามาลูกค้าก็วิ่งมาไม่ทัน
กำลังจะบอกว่าแก้วมังกรใช่ไหมบอกแก้วแก้วแก้ว
ไป แล้ว ถูก ไป แล้วไปนู่นหน้าปากซอยแล้ว
บางคนว่าจะสาลี่สาสาสาสาเอาไปแล้ว
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปแอปแอปแอปโอ้โหไม่ทันจะเปิ้ล

สุดท้ายได้แค่ดมกลิ่นท่อไอเสีย
มันฟิวไปเลยนะฟ้าจริง
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะครับ
ส่งไลน์เข้ามาครับแล้วก็ตอบคำถามว่าคุณเนี่ยอยากเห็นอะไรพิเศษในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้แล้วนะครับ
ข้อความบอกว่าอยากจะให้มีนักแสดงมาในรายการของเราน่าสนใจยังไงเราเก็บไว้พิจารณาแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวลากันไปด้วยความน่ารักของแก๊งหมีที่ช่วยเข็นรถให้คนในสวนสัตว์ค่ะ

ชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ